มาตามความคืบหน้าเหตุสลดที่คนร้ายเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตแล้วก็มีคนบาดเจ็บเกิดขึ้น
เมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
ทางด้านตำรวจได้ออกหมายจับมือยิง
นอกจากนี้ก็ฝากขังผู้ต้องหาที่ขับรถให้
แล้วตำรวจก็พุ่งปมสาเหตุนี้ไปที่เรื่องของการฆ่าล้างแค้นประเด็นเดียวนะคะ
โดยตำรวจสพหนองหงที่จังหวัดบุรีรำ
ก็ได้คุมตัวนายนัทธพงศ์หรือว่าตะวิชัยดิตอายุ สิบเก้า ปีค่ะ
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุกระหน่ำยิงครอบครัวคู่อริคาวงข้าว
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ
เหตุการณ์เกิดประมาณทุ่มครึ่งของวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
โดยได้ส่งตัวนายนัทพงศ์ฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เรื่องต้นก็ถูกแจ้งข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่า
ส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะคะ
รวมถึงพนักงานสอบสวนได้ยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับนายพานุกร
วิชัยดิตหรือว่านุอายุ สิบเก้า ปี เป็นลูกชายอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบล
เป็นผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงในวันนั้นด้วยนะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสุรชัยสังขพัฒน์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำก็เปิดเผยค่ะ
ว่าหลังจากที่สอบปากคำนายนัทพงศ์วิชัยดิต
ก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
พร้อมให้การว่าเป็นผู้ที่ขับรถมากับนายพานุกรมาด้วยเท่านั้นเอง
ไม่ทราบว่านายพานุกรจะมาลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
ส่วนปมปัญหาชนวนการฆ่าเนี่ยตำรวจพุ่งเป้าไปที่ประเด็นเดียวค่ะ

แม้ว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะมีพ่อเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลแห่งนี้

แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอิทธิพล
เป็นเรื่องที่มาจากการทะเลาะวิวาดกัน

รวมถึงนายดัมมี่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันในร้านคาราโอเกะ
ตอนนั้นพ่อของนายพานุกรมาห้าม
แล้วก็ถูกมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บ
นายพานุกรมือยิงเนี่ยก็เลยเกิดความแค้น

ส่วนการติดตามจับกลุ่มตัวนายพานุกรที่เป็นมือยิง
ตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง

เพราะว่านายพานุกรไม่มีเงินติดตัวไปด้วย
ซึ่งชุดสืบสวนก็ตามทุกวิถีทางเลยค่ะ
ตามทุกเส้นทางการหลบหนี
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้อย่างแน่นอนนะคะ